ใครกำลังร้อนเงิน หยิบจับของใกล้ตัว

ในเกมรับจำนำ
แล้วผู้จำนำของเราวันนี้นะคะบอกเลย

ซี้กันตอนไหนไปดูเรื่องนี้กันค่ะ
ยายนักวิ่งกับสิงหมัดสั่ง
โอ้โฮ

ข้าว่าจะไปตลาดซะหน่อย อ๋อ

บอกเลยว่ายังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย

ค่อยๆวิ่งนะยาย

วิ่งทีเสียงกระดูกลั่นดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ

โอ๊ยปากอย่างเองเนี่ยต้องโดนโป้ด้วย
โอ้ยายผมพูดเล่นนะอย่าโมโหเลยนี่
เวลายายโกรธทีนะ หน้ายับไปทั้งหน้าเลยเนี่ย
ได้ได้ได้ปากอีต้องต้องโดนเอวซะแล้วนะเอ

มานี่ขึ้นรถมาผมไปส่งเร็ว
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวข้าจะวิ่งไปหาไอ้แจ็คที่ค่ายมวยนู่น

ข้าวิ่งเองอะเร็วกว่าไปเลยโอ๊ตโอ๊ต

วะ

ทำไมเองมานั่งทำหน้าเป็นหมาหงอยอยู่ตรงนี้ฮะ

ผมแทบไม่ได้พักเลยอะ

แจ็ค คนเราล้มได้ก็ต้องลุกได้สิวะเฮ้ย
ลุกขึ้นมา ฟิต ฟิต
เปรี้ย เปรี้ย สู้

สู้ นั่นแหละดีมากไอ้แจ็ค

ถ้าใจเราไม่ยอมแพ้สักอย่าง
สักวันชัยชนะย่อมเป็นของเรา

เปรี้ย เปรี้ย S S S ปรีปรี

จากบุรีรัมย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับแจ๊ค

น้องแจ๊คจากบุรีรำเจ้าของเรื่องนั่นแหละ แจ๊คปีนี้เท่าไหร่ อืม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

คุณยายพูดภาษาไทยไม่แข็งแรง นะครับเพราะว่าคุณยายเป็นคนต่างประเทศนั่นเอง ก็เลยต้องมีล่ามนะ ใช่
พูดภาษาไทยไม่ พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ครับ

เหมือนแกเป็นคนวัยกระฉับกระเฉงอะ

คือเดินเดินก็เดินก็เดินแบบเราไม่ได้นะ
ใช่ครับ คือเดินคือแบบต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลย
ก็แล้วเขามารับไปนั่งมอเตอร์ไซค์ทำไมไม่นั่งนะวันนั้นน่ะ นะมันจิต ใช้ดู งวกเลย แกว่าไม่
หกล้มแกชอบวิ่ง วิ่งไปเลย แกกลัวว่าแกจะเจ็บตัว เพราะว่ามอเตอร์ไซค์มีสิทธิ์ล้ม อืม

แต่แกวิ่งนี่แกมั่นใจว่าแกไม่ล้ม
ไม่ครับ อยู่ตรงข้ามบ้านผม
แต่ว่าคือรักกันเหมือนยายหลานแท้ครับ

อ๋อแต่ ที่สำคัญนะ ใช่ครับ

ได้ยินเสียงจังหวะดนตรีอะไรไม่ได้เลย

เนี่ย ห้าห้า โอ้โห มาตรงกลางนี่ไหมได้ไหม

ถ้ายายเมื่อกี้ถ้าเราทำคือเราลุกไม่ขึ้นนะน่ะ

เขาไม่มีอาการหอบแต่กูหอบว่ะ

ว่าเฮ้ยเฮ้ยแท็กจริงๆนะเนี่ยแสดงว่าแกแข็งแรงมากเลย
น่ารักจังเลยอะ อย่างนี้เวลามีงานบวชนงบวชนาคอะไรนี่

ไปทุกงานเลยใช่ไหมดูดู เออนี่ นี่

นี่คือเคล็ดลับความแข็งแรงครับ
จะเต้นอีก เหมือนเต้นแล้วหยุดไม่ได้นะ
เหมือนอย่ามาขัดจังหวะยายนะยายกำลังมีความ สุขอย่างเงี้ย เครื่องติดแล้วไงเครื่องติดแล้ว เครื่องติดไงน่ารัก จังเลยอะครับเครื่องติดง่ายมากครับ เฮ้ย จริงๆเหรอแกก็เที่ยวสนุกของแกไปอย่างเงี้ยเหรอ?
ครับใช่ครับคือจะมีงานบุญตามต่างหมู่บ้าน
ก็จะเชิญยายไปตลอด คนก็จะให้ ทิป ให้นี่ตลอดครับอืม รถแห่รถอะไร
เขาบอกว่าเป็นสีสันของงานเลยนะเบ้น

เวลามีงานปั๊บเนี่ยบอกว่าเฮ้ยงานจะสนุกได้
ต้องไปรับยายลวงว่ะต้องมียายลวงไปด้วยนอกจาก

มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่บอกว่าเชียร์ไปเชียร์มามันเกิดอุบัติเหตุ

คุณยายเล่าให้ฟังสมัยก่อนเวลาไปเชียร์มวย
คนที่ไปเชียร์ด้วยกันไปยืนข้างหลังยาย อืม
แล้วยายก็จะเชียร์มวยแบบ
ท่า ใช่ครับออกรถออกท่าทางมาก
ไปยืนข้างหลังแล้ว เป็นโศกเงี้ย

ครับ นั่น

ก็คือเสียค่าทำขวัญให้เขาหนึ่งร้อยบาทเมื่อส

จะบอกยายเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยเนาะ ยายไม่เหนื่อยแต่เอเหนื่อย ขอบคุณมาก

เล่นกันแบบนี้เหรอ ใช่ครับ คือต้องบอกว่าพอเล่นกันก็สนิทกัน แล้วก็มันอืม
มีเรื่องราวอะไรเยอะแยะในชีวิตเขานะแจ็คเนี่ยมีกำลัง
ใจจากยายเวลาขึ้นชกเสมอ แต่ก็มีหลาย ๆ ครั้งที่แบบมีแบบช่วง ที่ช่วงที่ท้อก็คือแพ้ติดติดกันหลาย ๆ ครั้งมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น ท้อ

แล้วคือมันไม่มีตัวชกแล้ว

โอ สาม้ สี่ไฟต์ตัวใหญ่สูงครับ

อืม ตรงนี้คือสาเหตุที่ทำให้พักด้วยครับ
คือ จมูกต่อยกับฝรั่งแล้ว จมูก

เจ็บมากแล้วก็มันต้องเสียเหงื่อเสียเลือด
เหนื่อยอะ พักแล้วก็ไปทำงานรับจ้าง

ก็ยายมาให้กำลังใจครับ
ก็ไม่ต้องท้อสู้ต่อเถอะนาย
ด้วยความที่มวยมันเคยต่อยครับ
ทนกลิ่นน้ำมันมวยไม่ไหวก็ กลับ มาต่อย ทนกินน้ำมันมวยไม่ไหว
น่ารักอะ แล้วก็กลับมาชกอีกครั้งหนึ่งครับ

ตอนนี้เราได้ยินความสัมพันธ์แล้ว ครับ
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าปกติสองคนนี้
เขาพูดหรือว่าบอกรักกัน
หรือมีความในใจบอกคุณยายบ้างไหม?
ก็ไม่เคยบอก นั่นเอา แล้ว เหรอ

ถึงจะไม่ใช่ยายแท้แต่ก็รักมากครับ
แล้วก็อยากให้สุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปครับผม
อยู่คู่กับลูกหลานตลอดไปครับ
สัตว์ที่คือว่าบ้องแข็งแข็งเด็ดขึ้นด้วยครับ

เชื่อเชื่อ โอ้คูณของเอง
คุณยายอยากจะพูดอะไรกับหลานคนนี้บ้างไหมคะ?
อ่ายาวเยอะแรงจรไมละผม

นะอย่าทริเชียวเดาลงชื่นยาว

บอกว่าให้แจ๊คน่ะ
ให้อายุยืนตลอดให้เป็นเด็กดีตลอด

มาแล้วมาแล้ว น่ารัก
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็เลยอยากจะสืบสารเหมือนกัน
เปิดค่ายมวยที่บ้านโคกเบงเหนือที่อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ครับ
แล้วก็เอาเด็กในชุมชนครับเอามาซ้อมมวย
คือเด็กเหล่านี้จะมีปัญหาทางสังคมทางครอบครัวครับ
ก็เอามาอยู่ค่ายมวยมาอยู่กินด้วยแล้วก็มาซ้อมมวยด้วย
สอนทั้งวิชามวยแล้วก็วิชาการเอาตัวรอดในชีวิต

ก็คือค่ายมวยก็คือบ้านหลังที่สองนั่นเองนะครับ
และที่มารายการของเราเนี่ยอยากได้เงินไปทำอะไร
อยากจะได้เป็นสองส่วนครับส่วนหนึ่งก็ยายชอบทำบุญครับ
ไปเกือบทุกวันครับอีกส่วนหนึ่งผมก็จะเอาไว้ซื้ออุปกรณ์มวยครับ
อุปกรณ์มวยมันก็ไม่เพียงพอต่อเด็กนักมวย
สรุปกันชัดว่าเงินส่วนนึงเนี่ยนะ
ก็จะเอาไปให้ยายลวงนี่แหละไว้ทำบุญ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไปพัฒนาโรงเรียน เอ

แล้วที่มารายการเราวันนี้ครับแจ็คเอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
นวมที่ใช้ชกในรายการวันลุมพินีครับ
นวมชกมวยแบบเปิดนิ้ว ผลิตจากหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง
ภายในเป็นฟองน้ำอัดรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี
แต่คุณสมบัติที่ว่ามาก็ไม่สำคัญหากเทียบกับเรื่องราวของมันครับ
เพราะนี่คือนวมที่แจ็คใช้ขึ้นชกในรายการใหญ่เป็นแมตช์แรก
และสามารถชิงชัยเอาชนะมาได้
วันนี้หนุ่มแจ็คเอาตัวแทนความฝันของตัวเองมาจำนำกันเลยล่ะครับ
นวม ใช้ชกที่เวทีอะไรนะ วันลุมพินี วันลุมพินี
สดๆ ร้อนๆเลย เวทีดังด้วยนะ อันนี้มันมีความสำคัญกับเรายังไง ใช่ครับ
มันเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ของตัวผมเองครับ
คือผมชกมวยอยู่แต่ต่างจังหวัดครับต่อยแต่ห้ายก
นี่ก็เห็นเขาไปต่อยวันลุมพินีมัน
ค่าตอบแทนมันสูงมากแล้วก็มันเป็นเวทีระดับโลกครับ

ได้มีโอกาสได้ไปต่อยเมื่อสามเดือนที่แล้วครับ
ไปครั้งแรกก็ไปเจอมวยที่เขาเก่งมาก
ผมก็เป็นรองทุกอย่างเลย อืม

ชนะน็อกยกที่หนึ่งครับ เอ้า เฮ้ย เจ๋งอะเนี่ยนะ ไหนใส่ให้ดูหน่อยดิ เปิดนิ้วครับมัน
จะได้แต่แค่คนที่ไปขึ้นชก ใช่ครับ
เป็นอันที่ได้แชมป์เลย ตายแล้ว อันที่ได้แชมป์เลย
ตอนแรกว่าจะถามว่าว่าเคยเอาไปจำนำหรือเปล่า
ได้แต่ทำเนี้ยได้ครับ ไม่เป็นไร นี่เอาละกำลัง

คิดมาก่อนไหมว่าราคาจำนำเราจะได้สักเท่าไหร่

เดี๋ยวมีหลงจู้ปริศนา

สวัสดีครับผมชื่อเทนนะครับเป็นนายหน้าค้าที่ดินนะครับ
ก่อนที่ผมจะ พูดอะไรนั้นผมขอทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คผมคิดถึงพี่แจ๊คแฟนคลับพี่แจ๊ค
โยโยโยติดตามมาตลอดเลยครับพี่แจ็ค
เฮาคนอีสานคือกันฮักกันมั่นแก่นนะครับ
ถึงพี่จะอยู่บุรีรัมย์ผมอยู่ขอนแก่นกะหักกันคือเก่านะครับ
มื้อนี้ได้ข่าวว่าพี่แจ็คสิเอานวมมาจำนำ
เอามาจำนำที่ผมได้เลย ผมให้ราคาสูงที่สุดเลยบิ๊กแจ็ค

อีสานเหมือนกันฮักกันหมั่นแกง

คนนี้จะเหมือนจะเป็นแฟนคลับผมจริงๆนะครับ
ดูแล้วน่าจะตีราคาให้สูงครับคนนี้
นี่เขาอยู่ขอนแก่นนะที่อยู่บุรีรัมย์อะเขาก็บอกแล้วนะว่า
ไปให้ไปจำนำกับเขานะเขาให้ราคาสูงแน่
น่ เออ มาดีนะมาดี คนแรก เอาไปดูหมายเลขสองค่ะ
วัสดีครับแจ็คกับยายลวงคู่ซี้ต่างวัย
พี่ไพโรจน์คงสมรนักพากย์เรือยาวจากจังหวัดพิจิตร
เดี๋ยวพี่จะพากให้ฟังหนึ่ง step เอาละเดี๋ยวนี้ชาละวันกับ

ใจต่างคนต่างอัดต่างคนต่างมีต่างคนต่าง

คาดีเพราะว่าพี่ชอบคนแก่นะแจ็ค
คนแก่ ยายรวงโชคดีจะมีผัว

เพราะว่าดูภาค เรือแบบสนุกมาก พากมวยไม่เร็ว

นี่ดูน่าจะให้ให้ปานกลางครับ
หน้าตาเขาเหมือนใจดีแต่ไม่รู้เขาให้เยอะหรือเปล่า

ผมครับชื่อศิลเมธอัครภากุลเศรษฐ์ครับ
เป็นอาจารย์สอนการแสดงอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับผม
ได้ข่าวว่าคุณแจ็คจะเอานวมมาจำนำใช่ไหม

อะไรก็หายากเหลือเกินช่วงนี้
เดี๋ยวผมจะเอานวมมา
ใช้เป็น prop ประกอบในละครดีกว่า
อ่าถ้าคุณแจ็คจะมาจำนำนวม

รับรองผมให้ราคาดีแน่นอน
นี่

เขาบอกเอาไปประกอบอะไรไม่รู้เมื่อกี้

บางทีการแสดงก็จะมีฉากชกมวย

เลขหนึ่งเนี่ยดูน่าจะติดตามเรื่องมวยจริงๆคนนี้

คนที่สองนี่น่าจะพากเรืออย่างเดียวครับ

คนที่สามเนี่ยคือเขาจะเอานวมไปต่อยอด

เลขทูมุย อ๋อชอบเลข ยายล้วงแต่คนที่สองชอบยายนะ
ล้อเล่น

แสดงว่าถ้าเขาเอาไปเขาน่าจะชื่นชมเจ้านวม เนี่ย ใช่ครับ

ไม่แน่อาจจะเอาไปอัดกรอบห้อยคอก็ได้ครับ

อุ้ย หักกันเลย หนัก

แจ็คจะเลือกหลงจู้ปริศนา

หลงจู้ตีราคามาสูงสุดเลยนะ

อุ้ยสูงจริงนะ โชคดีแล้วเจอคนนั้น แต่ไม่รู้ว่าคนไหน
แล้วก็เลือกไปแล้วด้วยคือหมายเลขหนึ่ง
เราไปดูหลงจู้ปริศนาหมายเลขสองกันก่อนค่ะ
สำหรับนวมอันเนี้ยพี่ไพโรจน์สืบทราบมาว่า

ยายลวงยายลวงฟังดีๆนะอย่าเป็นลมนะ
พี่ไพโรจน์ให้ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย เยอะแต่ยังไม่ที่สุด ก็เยอะอยู่นะ
ยังมีคนที่สุดอยู่ แต่คนที่เลื
ที่สุดนี่คือจะสูงสุดหรือต่ำสุดแค่นั้นเอง ถ้างั้นเราไปดูหมายเลขหนึ่งเลยค่ะ ได้ครับ พี่แจ็คนวมเปิดนิ้วสี่ออน ผมชอบเป็นพิเศษ ผมสิเอาไปไว้ที่จังหวัด
อนแก่นนะครับอยากได้หลายๆมื้อนี้ผมสิให้ราคาเป็นพิเศษสูงที่สุดใน
อดกาลพี่แจ็ค ดูน่าจะติดตามเรื่องมวยจริงๆคนนี้คนนี้น่า

สูง ราคา หกพันห้าร้อย บาทครับพี่แจ๊ค แม่ยายหลวงให้โชคจริงๆเลยนะ
หนึ่งนะ พุ่ง เป้าไปเลยอะ ใช่ เลย เดี๋ยวเราไปดูคนที่สามนะคะ

ที่จะรับนวมที่คุณจะมาจำนำ

ห้าร้อย บาท โชคดีมากเลยอะ
พอใจกับราคานี้ไหมคะ หก พันห้า ร้อยบาทพอใจมากๆครับ
ถ้าพอใจกับราคาจำนำที่ หกพันห้าร้อย บาท
ขอเชิญคุณแจ๊คจำนำครับ

และตอนนี้นะคะแจ็คก็รับเงินจำนำ
จากทางรายการไปก่อนเลย หกพันห้าร้
หลงจู้ที่ให้ราคาจำนำสูงสุดไปด้วยในวันนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันมีผล

เงิน หกพันห้าร้อย บาทจะเบิ้ลเป็นอีกหลายเท่าเลย
แต่ว่าจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
ตามหลักภาษาไทยเสือร้องว่าอะไร
เวลาเปิดตัวที่เราใส่หน้ากากเสือเนี่ยค่ะ

เราเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวน สาม ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับ
เงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว

ทวีคูณกันไปเลย แล้วตอนนี้นะคะแจ็คนะคะก็ได้นำนวมนะคะที่ชกไฟต์แรกจากเวทีวันลุมพินีเนี่ยมาจำนำกับเรา แล้วเขาบอกว่า อืม

นวมอันนี้แหละ ซึ่งตอนนี้นะคะมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว หกพันห้าร้อย บาท ก็นั่นนะสิ แล้ววันนี้เขาได้เงินสูงสุดเลยนะจากหลงจู้นะครับ
โชคดีตั้งแต่เปิดรายการเลยนะแจ๊คน่ะ

เอางี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ของข้อที่หนึ่งมูลค่า หกพันห้าร้อย บาท
เวลาที่เขาขึ้นต่อยมวยเนี่ยนะ

อันนี้เขาเหรอ ใช่ครับ ทำไมต้องใส่หน้ากากเสือทำไมไม่ใส่หน้ากากหมูหมากาไก่ หน้ากากแมวอะไรอย่างเงี้ย

มาจาก ต่าง จังหวัด เข้ามาอ๋ อ บ้านนอกมา เพื่อมาชก ครับผม เหมือนเสือร้าย อย่างนี้

เวลาเปิดตัวที่เราใส่หน้ากากเสือเนี่ยค่ะเราต้องคำรามไหม

อะไรนะอีกทีดิ เป็นฉันฉันจะไม่กลัวเขาเลยนะเนี่ย
พจนานุกรมไทยเนี่ยเขามีระบุไว้ด้วยนะว่าเสียงร้องของเสือเป็นแบบไหน

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
ตามหลักภาษาไทยเสือร้องว่าอะไร
ข้อหนึ่งโฮแฮข้อสองโฮรา

ฮูกปี๊บ หก
ใช่ไหมมันก็ฟังดูแบบ
จะไปตอบน่ารัก อย่างนั้นดูแบบโหดๆนิดนึงเออ ข้อสองเป็น
ก อ่าเหมือนคำรามข้อสองนี่เป็นไปได้สูงนะครับ
ข้อสามนี่หก
ก็เป็นไปได้น้อยมาก จะ ตัดข้อสามออกเป็นไปได้ น้อยมาก
จะเหลือข้อหนึ่งกับข้อสองน่าจะ

ไอเสือหมัดสั่นจากบ้านกรวดบุรีรัมย์นี่

แล้วเสียงเสือตามพจนานุกรม

ฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะครับ

อาการคำรามของเสือ

พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ย

ที่มีทั้งเสียงขึ้นลงต่ำสูง

น่าจะมาจากเสียงลมหายใจ

เราอ้างอิงมาจากพจนานุกรมด้วย

พ่อนักมวยของเราหลังพิงเชือกซะแล้ว

และตอบให้ถูกทั้งสองข้อที่เหลือครับ

ข้อที่สองมูลค่า หกพันห้าร้อย บาทครับ
แจ๊คสายอาชีพมวยแบบนี้

มีครับ พี่บัวขาวพี่แสนชัย ใครครับ

ไม่ทันครับก็เป็น ยุคเก้าสิบของผม

ต้องบอกว่าเป็นคนแรก

พี่สมรักเองเขาก็หลังจากที่ต่อยมวยไปแล้ว

นู่นนี่นั่นเยอะแยะ เล่นหนังร้องเพลงด้วย
คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
สมรักคำสิงมีผลงานเพลงชื่อว่าอะไร

คำที่แกพูดประจำตัวหรือเปล่า
แต่เวลาแต่งเพลงออกมาก็น่าจะใช้ชื่อนี้ครับ

ขอตอบครับ ข้อหนึ่งครับ ตอบว่า

เพื่อรักษาโอกาสในการไถ่นวมแห่งความภูมิใจนี้กลับบ้าน
แล้วจะได้ไปต่อหรือพอสำนี้
มาฟังเฉลยจากพี่เอกันครับ
ถูกครับ

สมรักคำสิงเคยมีผลงานเพลงที่ชื่อว่า

อยู่ในอัลบั้มที่มีชื่อว่า
ขอร้องด้วยคน

ตัวนางยังไม่มีเพลงขอร้องด้วยคนนะฮะ

ตอนนี้นะคะก็ตอบคำถามไถ่ของไปแล้วสองข้อนะคะ
ตอบถูกหนึ่งข้อมีเงินสะสม หกพันห้าร้อย บาท
เหลือเพียงอีกหนึ่งข้อที่จะชี้ชะตาแล้วว่า
นวมคู่นี้จะอยู่กับทางรายการหรือจะได้กลับบ้านไป

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่๓
มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาท

รู้จักไอ้นี่ไหมลูกชิ้นยืนกิน

เคยกินครับ ไปมาหรือยัง?

ถึงบุรีรัมย์เนี่ยต้องพูดถึง ลูก ชิ้น ยืน กินลูกชิ้นยืนกินครับ
ชิ้นยืนกินเขาไม่จัดชิงแชมป์โลกยืนกิน

ว่าแต่ทำไมว่าเขาต้องยืนกินดีกว่าในเรื่องของลูกชิ้นเนี่ยนะ

มันต้องมีที่มาที่ไปดิครับคุณนะฮะ
เพราะฉะนั้นเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ที่มาของลูกชิ้นยืนกินเจ้าแรก
ให้ลูกค้ายืนกินเพราะอะไร
ข้อหนึ่งพื้นที่ร้านจำกัด
ข้อที่สองทอดเร็วทอดไว
ข้อที่สามนั่งแล้วไม่ยอมลุก
อันนี้น่าจะตัดข้อหนึ่งออก

ข้อสองทอดเร็วทอดไวน่าจะ ไม่ต้องรอไง
ไม่ต้องรอคือ มายืน ต่อแถว ปุ๊บแล้วก็ไป เออ มาถึงซื้อแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเนาะเออ
ปุ๊บไปข้อสามเนี่ยนั่งแล้วไม่
มลุก เดี๋ยวถามยายก่อน
ชอบคนนะมุยปีใบ เมียนอยู่คนนา ทน จอยหรือต้องไว้เลยนะ ฮะ ยกใบเนาะ โอเคครับ ข้อสามครับ ครับนั่งแล้วไม่ยอมลุกครับ โยอานา ครับ ข้อสาม ตอบมาแล้วนะคะข้อ

ตอนนี้เป็นยังไงบ้างในใจคิดว่ายังไง

ที่ทิ้งของจำนำไว้ในรายการ
เพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยกันนะครับ

นั่งแล้วไม่ยอมลุกเป็นคำตอบที่
ลูกชิ้นยืนกินเพราะอะไร
แล้วนวมนี้จะได้กลับบ้านหรือไม่
โอ้โห ไม่อยากให้หลุดจำนำเลยจริงๆ
มาเอาใจช่วยเจ้าแจ็คกันครับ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

ดีใจไหมแจ๊คได้ของกลับไปแล้ว

โล่งครับ เป็น ของที่รักมากครับห่วงมากมีรอย ยิ้มละ
ตอนนี้นะคะแจ็คสามารถคว้าเงินรางวัลไปเพิ่มอีก หมื่นสามพัน บาท รวมกับเมื่อกี้นะ หกพันห้าร้อย บาท เงินจำนำในตอนแรกนะคะ
ตอนนี้มีเงินสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่าช่วงหน้าแจ็คพอตของเรามีมากกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่ามีเงินให้สะสมถึงครึ่งแสนสักครู่ค่ะ

ปิ่นโตโบราณ สามสิบ ชั้นค่ะ น้อยที่สุดเลยก็คือ สองร้อยสามสิบห้า บาท แพงที่สุดเลย ห้าหมื่นสามพันสองร้อย บาท
โอ้โฮ
มาสู่ช่วงสุดท้ายของเกมรับจำนำครับ แล้วตอนนี้นะคะแจ็คก็มีเงินสะสมอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้า

บอกเลยว่าช่วงนี้แหละที่คนแบบว่าลุ้นกันนะฮือฮาฮือฮากันมากเลย
แตกกันจังเลยแจ็คพอตเนี่ย มันเป็นช่วงแจ็คพอตไง
กติการอบแจ็คพอตเป็นยังไงไปชมค่ะ
แจ็คพอตของจำนำโชค ทางรายการได้เฟ้น
หาสารพัดสิ่งของไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้องโดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก
ให้ผู้จำนำได้วิเคราะห์และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย ห้าหมื่น บาท
ถ้าเรียงไม่ถูกต้องแล้วก็เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่คอนโดแต่อย่างไรนะครับ แต่คือของจำนำโชค
ปิ่นโตโบราณ สามสิบ ชั้น จะไปเดินตามวัดหรือตลาดก็คงไม่เจอแล้วครับ
เพราะเราได้มาจากพม่าสั่งทำพิเศษมาโดยเฉพาะ
เขาเดียวเลี้ยงคนได้ทั้งซอยแบบนี้ คุณผู้ชมคิดว่าราคาจำนำจะอยู่ที่เท่าไหร่
และนี่คือของจำนำโชคนะ
มันคือปิ่นโตโบราณ สามสิบ ชั้นค่ะ

ต้องบอกว่าเป็นของหายากมากๆนะคะ เพราะว่าหูมันเนี่ยครับ
ต้องสั่งทำ พิเศษเพราะว่ามันไม่มีทางจะ หาซื้อที่ไหนอะพี่เอ ก็ ต้องสั่งทำ

เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยนะใช้สำหรับการออกบิณฑบาตพระพม่ามีจำนวนเยอะ
ก็คือเพื่อให้เพียงพอต่อการรับบาทจากคนที่มาทำบุญนั่นแหละ

ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรับบทบาทเป็นหลงจู้นะ

ด้วยความโบราณเชื่อว่าก็น่าจะมีหลักพันละครับ
แต่จะกี่พันกันล่ะ คุณผู้ชมทดไว้ในใจก่อนกันแล้วกัน
เรามีตัวเลขจากทางรายการบอกใบ้ให้ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า
ราคาที่เป็นไปได้น้อยที่สุดเลยก็คือ สองร้อยสามสิบห้า บาท

คิดว่าน่าจะอยู่ที่หลักพันหรือหลักร้อย

หลักพันหนูลองดูเลย
ห้าพันสามร้อยยี่สิบ
ครับ เพราะว่า มันอายุมันร้อยปีครับ อัน นี้ต้อง

ถ้าเป็นโตเถาเนี่ยสมมุติว่าหนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้านะครับ

ก็ตีซะสามสาม ร้อย สามชาม สามพันเงี้ยหรอ

ขอเปลี่ยนหลักพันได้ไหมครับ อืม อะ

มัน๑๐๐ปีนะ

อมกระทาประมาณ สามพันห้าร้อยนี่แหละ ประมาณเนาะ

ยืนยันราคามาแล้วนะคะที่ ศูนย์ สาม ห้า สอง ศูนย์ นะคะ
หรือ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
และของจำนำโชคชิ้นนี้มีราคาจำนำจริงอยู่ที่
เท่าไร เท่าไร เท่าไร
ตำแหน่งแรก
สาม สาม
ตำแหน่งที่สองถูก ตำแหน่งที่สาม

แต่ว่าถูกตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองนะคะ
ถูกไปสองตำแหน่งนะคะรับเงินสะสมเพิ่ม หกพัน บาท

ดูอยากรู้ว่าทำไมเขาให้ห้าบาทข้างหลังอะ
ปิ่นโตเนี้ยมันเป็นปิ่นโตเก่า
มันเป็นปิ่นโตโบราณของประเทศพม่าพระ
ประเทศพม่าจะเยอะกว่าประเทศไทย
ณอะบ้านเราก็จะเป็นของหายากนะฮะของเป็นของสะสม
ปิ่นโตเถานี้มันมีสามสิบชั้นผมให้ตามความหายาก สามสิบชั้นให้ สามพัน
สามสิบ และความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน
ผมให้เพิ่มอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เพราะฉะนั้น
ปิโตแถวนี้ผมให้ราคาจำนำอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้า บาท
จริงๆจะบอกว่าถึงแม้ว่าแจ็คพอตไม่แตก
แต่วันนี้ได้เงินสะสมไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้นะคะแจ็คทำไปได้ทั้งหมดนะ
เงินสะสมตอนแรก หกพันห้าร้อย บาท
มีเงินรางวัลสะสมอีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ตอบถูกไปอีก สอง ตำแหน่งเพิ่มไปอีก หกพัน บาท
วันนี้นะคะรับเงินไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
แล้วที่สำคัญนะครับถ่ายของสำเร็จ
ฝันของเราที่บอกว่าจะแบ่งเป็นสองก้อนทำได้ไหม
ทำได้ครับ ทำบุญน่ะแน่ๆละคุณยายได้เอาเงินไปทำบุญละ
แต่ว่าจะไปซื้ออุปกรณ์ให้เด็กๆด้วยใช่ไหมมีอะไรที่เรา ต้องซื้อ บ้าง อย่างเช่นอะไร บ้าง

เป้าสำหรับล่อด้วยนู่นนี่นั่น ครับ
แล้วก็เป้าท้อง ครับผม ครับ

ชื่ออะไร แจ็คสองห้าสามแปดแล้วก็แบงค์ข้างหลังภาษาอังกฤษ อ่า
แจ็คสองห้าสามแปดแล้วก็แบงค์แต่เมื่อกี้ฉันแอบพิมพ์ว่ายายลวงขึ้นเต็มเลยนะ
เอาเหรอ ก็มาแล้วครับพิมพ์แค่ยายรวงมันก็ขึ้นแล้วครับครับ เขาเป็นคนดังอยู่ วันนี้ขอบคุณมากนะคะน้องแจ็คครับขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับขอบคุณยายรวงและยายเลียนด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ แล้วพบกับเกมรับจำนำนะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะเวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะเบนกับพี่เอรอต้อนรับ
เสมอเนาะ ใช่แล้วครับแล้วก็จะมีเสียงหัวเราะและรอย
แบบนี้นะครับมีของอะไรก็ได้นะครับเอามาจำนำกับทางรายการของเรายินดีเปิดทำการและ
ต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเบ้นพรชิตาชยามิชัยลาไปแล้วครับ

ด่าเก่งจนได้ผัวเลย

เฮ้ย ผัวนอนอยู่บ้านไม่ตื่นเลย

ไม่ต้องมาหา
ผมว่าชอบผู้หญิงสเปคอ้วนอยู่แล้ว

เลยไอ้ปากหมา
ครับเอาอะไรมาจำนำกับทางรายการเราครับ
กระเป๋าที่ผัวซื้อให้ค่ะ
ถ้าถูกปั๊บเนี่ยวันนี้แจ็คพอร์ตแตกอีก
เกม